เมื่อวานนี้คุณอาน้ำอ้อยสอนมนตราค่ะออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะคะ

บอกว่าเมื่อวานนี้ก็ยังเป็นอาการที่คงที่
แต่ว่าทางแพทย์เองต้องมีการเฝ้าระวังอาการปอดด้านขวาติดเชื้อเป็นพิเศษ
ค่ะ ความคืบหน้าอาการล่าสุดของพระเอกชื่อดังคุณปอทฤษฎี
เมื่อวานนี้มีเพียงข้อมูลจากคุณอาน้ำอ้อยสอนมนตรา

และจากข้อมูลที่ทีมแพทย์แจ้งกับทางครอบครัวค่ะ
ก็คือยังคงต้องเฝ้าระวังปอดขวาอย่างต่อเนื่อง
โดยในวันนี้ค่ะมีการนำเครื่องเอ็กซ์เรย์ขึ้นมา
ใช้งานเป็นระยะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งค่ะ

เพื่อให้คนไข้ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ
รวมไปถึงสารอาหารที่เพิ่มปริมาณมากขึ้นกว่าทุกวันด้วยค่ะ
สั้นๆก็คือปอดขวา
ก็ยังมีอะไรบางอย่างอยู่นะครับ
ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
แต่ว่าถามว่ามีอาการน่าเป็นห่วงไหมไม่หรอกครับ

เพียงแต่ว่า บางอย่างจะต้องปรับปรับขึ้น

มาดูมาประชุมกันแล้วก็มาเอ็กซเรย์เพิ่ม
ก็ต้องเอ็กซเรย์ปอดอยู่เป็นระยะระยะฮะสองสามชั่วโมงครั้งหนึ่งสองสามชั่วโมงครั้งหนึ่ง
เพื่อว่าจะดูว่า อาการของปอดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือหมอเนี่ยติดตามความความเรื่องของปอดได้อย่างใกล้ชิด
โดยรวมแล้วก็คือตอนนี้ก็ให้ยาให้ยานอนหลับอยู่
แล้วก็เรื่อง ตอนนี้ก็อยู่ที่ร่างกายของปอแล้วนะครับ
ก็จะ ช่วยช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
ฝากนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างสานติสันติเวชกุล

ก็เดินทางมาเยี่ยมอาการป่วยเป็นครั้งที่สอง
ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงกรณีของเว็บไซต์ต่าง
สร้างขึ้นมาเพื่อบิดเบือนข้อมูล

ขณะปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาไปใช้ในทางมิชอบ
ว่าส่วนตัวแล้วรู้สึกไม่พอใจค่ะ
แล้วก็อยากให้ผู้ไม่หวังดีที่มีเจตนา
จะสร้างเรื่องให้เกิดความปั่นป่วน
ได้รับผลกรรมจากการกระทำครั้งนี้ด้วยค่ะ
พูดคำนี้เลยนะว่าคนทำเนี่ยมันแบบมันไม่ใช่มนุษย์อะลงแบบนี้ โดยที่เป็นอันนั้นที่คนที่ นอนอยู่นั้นไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นน้องปอเป็นคนอื่น แต่เอารูปเราเนี่ยไปไป ไปยืนมนุษย์พวกนี้มันมันน่าจะไปลงนรกอะ
ไม่รู้นะคะคือคนมันต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ

ไม่ต้องการเห็นหน้าด้วยพี่รู้สึกมันดูไม่ค่อยดีด้วยค่ะ